สำหรับการเสียชีวิตหนึ่งในแก่นำคนสำคัญของกลุ่มไอซิส
และเป็นส่วนสำคัญในการปลุกระดมการ โจมตีแบบโลนวูฟ
รวมทั้งการพุ่งเป้าโจมตีในยุโรปด้วยค่ะ
กลุ่มไอซิสออกมาแถลงการนะคะเป็นการยืนยันว่า
อาบูบูฮามัดอัลอาร์ตนานีวัย สามสิบเก้า ปีโฆษกของกลุ่ม
เสียชีวิตระหว่างการลงพื้นที่เตรียมนำนักรบไอซิส
เปิดปฏิบัติการตอบโต้กำลังทหารฝ่ายรัฐบาลซีเรีย
เมืองอเล็ปโปเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะ
แต่ว่ากลุ่มไอซิสไม่ได้เปิดเผยรายละเอียดที่แน่ชัด
ว่าแก่นำสำคัญรายนี้เสียชีวิตจากการโจมตีของฝ่ายใด
ค่ะ อาบูบัวฮามัดอัลอานานีเป็นคนสำคัญของกลุ่มไอซิส
ในการวางแผนโจมตีในดินแดนชาติตะวันตก
และเป็นผู้ออกมาปลุกระดมการเคลื่อนไหวแบบโลนวูฟ
รวมทั้งรับผิดชอบจัดหาสมาชิกใหม่
และการฝึกโจมตีเป้าหมายในยุโรป
ค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐ
ได้ตั้งค่าหัวไว้ที่ ห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ
หรือประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าล้านบาท
ทำให้เขาเป็นสมาชิกไอซิส
ที่มีค่าหัวสูงสุดเป็นลำดับที่สองนะคะ
รองจากอาบูบาก้าอัลบากดาดี

ทางด้านเจ้าหน้าที่ฝ่ายต่อต้านก่อการร้ายของสหรัฐที่กำลังสอดส่องความเคลื่อนไหวของกลุ่มไอซิส
มองว่าการเสียชีวิตของอัตนานีจะส่งผลกระทบต่อกลุ่มไอซิส
เพราะว่าที่ผ่านมาค่ะเป็นคนวางแผนและเป็นคนจัดหานักรบไปโจมตีในยุโรป
แต่หากมองในอีกด้านหนึ่งนะคะการโฆษณาชวนเชื่อของไอซิสและการเกณฑ์นักรบ
ได้มีการเคลื่อนไหวทางออนไลน์ที่จะมีการเดินหน้าต่อไปได้แม้ไม่มีนายอัดนานีก็ตามค่ะ